เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกชาวบ้านร้องเรียนมาเหลือเกินมันไม่ไหวแล้วคุณคิง
ขอปิดประตูตีแมวเลยก็แล้วกัน
คือไปรวมตัวกันค่ะแก๊งซิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์เสียงก็ดัง
ขี่แบบนี้แล้วถามว่าใครเขาจะไม่กลัวอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
ถนนตรงนี้คุณลองดูสิคะเนี่ย รถก็เยอะ รถก็เยอะนะ
ชาวบ้านก็ยังอยู่แล้วรวมตัวแบบนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะคุณผู้ชม
สรุปสุดท้ายตำรวจบอกได้เลยเตรียมปฏิบัติการไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูทรบางกล่ำค่ะกับตำรวจภูทรหัดใหญ่
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบางกล่ำนี่ไป แปดสิบ นายนะคะคุณ
สร้างความเดือดร้อนค่ะไปประลองความเร็วกัน
ที่ถนนสายลบบุรีราเมศเส้นทางเลี่ยงเมืองหัดใหญ่
ตำบลท่าช้างนะคะคือตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นถนนที่เป็นเขตรอยต่อระหว่าง
อำเภอหาดใหญ่กับอำเภอบางกล่ำค่ะ อย่างที่บอกค่ะ นัดรวมตัวกันแหม weekend
เลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลาในช่วงเที่ยงคืนยาวไปจนถึงตีสี่
ตำรวจเลยใช้แผนปิดประตูตีแมวทันทีค่ะวางกำลังตามเส้นทางต่างๆบนถนน
ตามที่ขวัญบอกนั่นแหละแล้วขับรถลักษณะติดตามแฟ้งตัวเข้าไปกับกลุ่มรถซิ่ง
ที่เขาเริ่มตัวรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งหลังจากนั้นจับตัวมาได้แบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่เริ่มเปิดแผนปิดประตูตีแมวเนี่ยใช้รถสัญญาณเปิดไฟไซเรนปิดกั้นเลยนะคะ
ตั้งแต่หัวถนนไปที่ท้ายถนนคือเอาง่ายหนีไม่ได้แล้วอะ
แล้วก็จับกลุ่มได้เขาบอกว่าตอนที่วัยรุ่นเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามจะหาทางขี่หลบหนีด้วยความเร็วบางคันขี่เข้าซอยบางคันขี่ย้อนสอน
ทำแบบนี้แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่วางปิดกำลังไว้ได้ทุกจุด
บอกเลยไม่มีพลาดจับได้ทั้งหมดห้าสิบสองคนค่ะคุณคิง
ผู้ชายสี่สิบ ผู้หญิงสิบสองยึดมอเตอร์ไซค์ไปยี่สิบแปดคันนะคะ เยอะมาก
ส่วนใหญ่แน่นอนว่าเป็นรถแบบดัดแปลงเพื่อเอามาซิ่งท่อก็ดัง
อันนี้ต้องถูกดำเนินคดีขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของคนอื่น
และมีบางส่วนไม่มีใบขับขี่อีกต่างหากอะจับกวดขันกันได้แบบนี้
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องห่วงนะไม่ได้จับแค่เฉพาะรอบนี้
เดี๋ยวจะมีการคอยเฝ้าระวังตลอดโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะชาวบ้านบอกมันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะอืม ส่วนที่